คุณผู้ชมครับวันนี้เก้าเมษายนครับเป็นวันที่ทางรัฐบาลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กับผู้ที่คัดค้านไปหารือกันเรื่องโครงการก่อสร้างบ้านพักของตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ซึ่งพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยไปอยู่ที่เชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
กฎหมายเนี่ยถูกแหละแต่ความเหมาะสมเนี่ยมีคนคัดค้านเยอะ
ปรากฏว่าวันนี้ทางตัวแทนของฝ่ายของสำนักงานสารยุติธรรมท่านไม่ได้เดินทางไป

ไม่ได้ส่งตัวแทนไปนะครับแต่ว่านายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
บอกว่าวันนี้ก็มีการประชุมกันนะครับของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม
เพื่อหาทางออกเกี่ยวกับกรณีนี้กรณีที่มีผู้คัดค้านการสร้างบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ที่เชิงดอยสุเทพ ที่ประชุมมีมติให้สำนักงานศาลยุติธรรมไปรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องชอบทำและด้วยสันติวิธี
ซึ่งวันนี้ทางศาลเขามีเป็นแถลงการออกมาเลยนะครับบอกว่าทางศาลยุติธรรมได้ตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติและรักษาสิ่งแวดล้อม
แต่เมื่อมีผู้คัดค้าน ก็เลยขอให้มีหนังสือ เรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคสชถึงข้อเท็จจริงทั้งหมด
และหากรัฐบาลเห็นสมควรให้ชะลอการใช้บ้านพัก เฉพาะส่วนที่มีการคัดค้านไว้ชั่วคราว หรือดำเนินการอื่นในระหว่างฟื้นฟูสภาพแวดล้อม สำนักงานยุติธรรมก็ไม่ขัดข้อง
นั่นก็หมายความว่าให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจ จะเอาแนวทางไหนศาลยุติธรรมไม่ขัดข้อง ค่ะ
ส่วนเวทีหารือวันนี้ที่นัดหมายกันไว้นะครับ ทหารได้เป็นผู้จัดขึ้นนะครับที่ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่ก็มีตัวแทนของทุกภาคส่วนนะครับ
รวมทั้งเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพด้วยแต่ว่าทางตัวแทนศาลท่านไม่ได้ส่งตัวแทนมานะครับ
ก็ทาง บรรยากาศการหารือก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแสดงความเห็นอย่างเต็มที่นะฮะภายใต้กติกาว่าต้องไม่ใช้วาจาส่อเสียด
ประเด็นที่มีการพูดคุยกันก็คือเรื่องการอนุญาตการใช้พื้นที่สร้างบ้านพักศาลตุลาการเนี่ยนะ โดยทางกรมธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่ชี้แจงว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนศาลกับทหารแล้วก็นำไปสู่การอนุญาตการใช้ที่ราชพัสดุ
ต้องให้ผู้รับเหมายุติการก่อสร้างหรือดำเนินการให้แล้วเสร็จ
แล้วรัฐต้องจ่ายเงินทดแทนหรือไม่
หากรื้อบ้านพักรัฐต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสม
สำหรับการก่อสร้างโครงการดังกล่าว
แล้วก็สี่หากได้ข้อยุติตามที่เครือข่ายเสนอ
คือให้สารคืนพื้นที่ป่าที่อยู่ด้านบนคืน
เพื่อฟื้นฟูป่าต่อไปนั้นก็จะต้องไปดำเนินการแบบไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นทหารและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
จะขอเข้าพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพพื้นที่จริงก่อนนะครับ

เสนอต่อนายกอีกครั้งคาดว่าจะเสนอต่อได้

ทีนี้ก็ต้องรอฟังว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะว่ายังไงบ้างนะคะ